มากันที่บล็อกเกอร์คนดังท่านหนึ่ง ปกติเนี่ยชีรีวิวแต่ของกินนะคะ
แต่วันเนี้ยจะมารีวิวที่เขียนคิ้ว เพราะคิ้วคือมงกุฎของใบหน้า
บอกเลยสุดปัง
เขียนสวยอยู่ สวยอยู่เท่ากับ นะน้องนะ

มาใส่สวยก็ได้นะเก๊กนะ
เทรนคิ้วหนากำลังมาแหละนี่ว่า
รีวิวยังไงให้ขายไม่ออก
นี่ไม่ได้บอกนะแม่จูนบอกเอง